จะยิงให้ได้เพราะว่าพ่อแม่แฟนมาดูเนี่ยเหมือนเป็นครอบครัวของเราเนี่ยก็จะยิงเพื่อเพื่อเพื่อครอบครัวแล้วก็แฟนครับ
แล้วจะมีโจทย์หนึ่งที่ชนะทิพย์นั้นได้บอกครอบครัวว่าอยากจะยิงประตูให้ได้ที่คุณพ่อบอกไว้
น่าจะเป็นกำลังใจอย่างดีให้กับชนะทิพย์ในการลงเล่นนะครับ
ซึ่งอันดับของทางอาบิเล็กซ์นิงาตะเนี่ยก็สร้างโอกาสให้กับทางซัปโปโรมีโอกาสในการเก็บสามคะแนนแน่นอนนะครับ
เล่นในบ้านเจอกับอัลบิเล็กซ์นิงาตะทีมอันดับสุดท้ายลงสนามเวลาเที่ยงตามเวลาประเทศไทย
แมชนี้ครับรับความสนใจพิเศษมากนะครับเนื่องจากว่า คุณก้องพบแล้วก็คุณแม่พรสวรรค์นะครับ
คุณพ่อคุณแม่ของทางชนะทิพย์รวมถึงคุณเมพิชชนาธิ์แฟนสาวก็ไปกับผู้โชคดีนะครับในกิจกรรมกิจกรรมหนึ่ง
เดินทางไปเชียร์เจเล่นที่ขอบสนามเลยนะครับมีโอกาสไปดูซ้อมด้วย
แล้วก็เจให้สัมภาษณ์นะครับที่ผ่านมาฝึกซ้อมยิงประตูอย่างต่อเนื่อง
เกมนี้หวังที่จะเบิกสกอร์แรกกับต้นสังกัดเพื่อมอบให้กับครอบครัวแล้วก็แฟนสาวที่เดินทางมาเชียร์ถึงขอบสนาม
แต่ว่าสิ่งสำคัญนะครับถ้าเกิดยิงไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ขอให้ทีมเก็บสามคะแนนให้ได้ครับ
มีเพียง สิบเอ็ด คะแนนนะคะ จาก ยี่สิบหก นัด ชนะไป สอง เกม เสมอ ห้า เกม แล้วก็แพ้ สิบเก้า ยิงได้ สิบเจ็ด ประตู เสียไปถึง ห้าสิบสอง ประตูด้วยกัน
แล้วก็ สิบสี่ นัดที่ผ่านมายังไม่ชนะใครนะคะ ซึ่งผลงานโดยรวมของเมสซี่เจนะคะ
ก็เลยได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเจลีกอีกแปดนัดที่ผ่านมาค่ะ
เสมอหนึ่งนัดแล้วก็แพ้สี่นัดค่ะลงเล่นทั้งหมดหกร้อยเก้าสิบสี่นาที
มีโอกาสยิงทั้งหมดแปดครั้งด้วยกันนะคะยังไม่เป็นประตู
ซึ่งสื่อในญี่ปุ่นนะคะก็ชื่นชมความสามารถของเจด้วยเพราะว่าเล่นได้อย่างโดดเด่นนะคะ
ซึ่งก็จะออกอากาศในญี่ปุ่นนะคะวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ด้วย
เหนือจากครอบครัวนะครับของเจแล้วก็ผู้โชคดีแล้วผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปด้วยนะครับ
อยู่ในทริปนี้ก็คือคุณเกริกชัยคุณโทนนะครับจะไปก่อติดความเคลื่อนไหวการฝึกซ้อม
สวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับนำทั้งสองท่านนะครับมาที่ฮอกไกโดนะครับ ก็ผมเองอย่างที่ได้บอกไปก็มีโอกาสที่ได้เดินทางมานะครับชมการฝึกซ้อมร่วมกับทาง
ของเจชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับ ก็อยากจะเล่าถึงบรรยากาศการฝึกซ้อมหน่อยนะครับ
ที่ผ่านมาก็ได้มีโอกาสไปนั่งชมพร้อมกันนะครับ
ก็ต้องบอกว่าบรรยากาศค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะครับ
แต่ ทางเจเองแล้วก็นักเตะในทีมเองก็ถือว่า

ว่าทีมตอนนี้กำลังหนีการตกชั้นอยู่
แต่ก็ถือว่าทุกอย่างเนี่ยในการฝึกซ้อมก็เป็นไปด้วยความสุขนะครับ

แล้วก็จากการที่ได้ดูการฝึกซ้อมเองนะครับ
ก็ต้องบอกว่าในวันเสาร์นี้วันพรุ่งนี้นะครับ
ก็ถ้าเวลาไทยก็เที่ยงตรงนะครับ
ก็ทางชนะทิพย์เองเนี่ยผมได้มีโอกาสเห็นว่า
เจเองเนี่ยได้ซ้อมกับทีม first team
ก็คือทีมแรกที่อาจจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกม
นัดต่อไปก็จะเป็นเกมที่เก้าติดต่อกันนะครับ
ถ้าเจได้ ลงสนามนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ
อย่างที่มีข่าวว่าชื่นชอบชนะทิพย์อยู่แล้ว

ล่าสุดเนี่ยก็เป็นอันดับหนึ่งของสโมสรนะครับ
จากข่าวล่าสุด แฟนเขามีความคาดหวังในตัวเจมากขนาดไหนนะ
จะมีส่วนสำคัญในการพาทีมรอดพ้นจากการตกชั้นครับ
ก็แน่นอนแฟนๆฟุตบอลเองที่ ตามมาเชียร์แล้วก็มาชมรวมไปถึงการฝึกซ้อมเนี่ย
ผมเห็นได้เลยนะครับว่าการฝึกซ้อม ในช่วงช่วงเช้าอย่างเก้าโมงสิบโมงนะครับ
แฟนบอลเองไม่ว่าจะเป็นผู้ชาย ผู้หญิงเองหรือว่าเด็กเองเนี่ย
น่าน่าอ่าน่าสนใจที่ว่าพวกเขาเนี่ยนั่งชมกันกลางแดดเลยนะครับแบบ
ชมแบบใจจิตใจจดใจจ่อเลยนะครับว่าในการฝึกซ้อมของทีมเนี่ย
จะเป็นยังไงแล้วก็มีโอกาสได้เข้าไปในเมืองเนี่ย
ต้องบอกว่า ทาง เขาเรียกว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าอย่างนั้นก็ได้นะครับ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรู้จักแฟนสาวด้วย มีการติดตามอินสตาแกรมของคุณเมย์ด้วย
และเขาก็คาดหวังว่าเจเองเนี่ยก็จะช่วยทีมนะครับให้ในฤดูกาลนี้เนี่ยรอดหนีการตกชั้น
แล้วก็ได้มีการสอบถามผ่านทางไกด์นะครับที่มาด้วยเขาก็บอกว่าเขาก็ต้องการให้เจเนี่ยในปีหน้า
ตอนนี้เจเองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นนักเตะที่คุณภาพแล้วก็มีหลายทีมเนี่ยเห็นผลงานแล้ว
แน่นอนว่าปีหน้าถ้ายังอยู่ก็ยังอยากให้เจเนี่ยอยู่กับทีมต่อไปในปีหน้าด้วยนะครับ

ครับ คุณเอกชัยอยู่ในสายใช่ไหมครับ ค่ะ
ครับอยู่ครับก็ขออนุญาตเสริมต่อเลยแล้วกันนะครับ
เมื่อวานนี้ก็ได้มีโอกาส ไปร่วมรับประทานอาหารทั้งคุณพ่อและคุณแม่แล้วก็อาจารย์เจเองเนี่ยนะครับ
ก็บรรยากาศต้องบอกว่าคึกคักแล้วก็ชื่นมื้นนะครับ
เพราะว่าเจเองอยู่ที่นี่มาก็ไม่ได้เจอหน้าพ่อแม่มาร่วมเดือนนะครับการรับประทานอาหาร
เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่า เอ่อเป็นไปด้วยรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะจริงๆนะครับ
เรื่องการรับประทานอาหารของเจเองเนี่ยเจเองบอกว่าไม่มีปัญหาแล้วนะครับ
สำหรับการปรับสภาพหรือว่าปรับตัวในการอยู่กับประเทศญี่ปุ่น
เพราะว่าเขาเองเนี่ยก็ในเรื่องของการอาหารไม่ชอบกินเผ็ดอยู่แล้ว
การกินอาหารสไตล์แบบญี่ปุ่นจืดๆก็ถือว่าถูกปากอยู่อยู่แล้วด้วยนะครับ
แล้วก็การเดินทางมาครั้งนี้นะครับของของคุณพ่อและคุณแม่เองเนี่ยก็น่าสนใจ
โดยที่ จะเป็นครั้งแรกนะครับที่คุณพ่อและคุณแม่จะได้ดูเจเล่นในเจลีกนะครับ
หน้านี้เองเนี่ยอาจจะติดตามเชียร์ที่ประเทศไทยตั้งแต่สมัยเป็น
เป็นเยาวชนทีมชาติแล้วก็สโมสรรวมไปถึงทีมชาติชุดใหญ่เอง
ก็ได้ดูจาก ในประเทศเท่านั้นนะครับ
ครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งสำคัญจริง
นะครับในการที่จะมาเชียร์ลูกถึงขอบสนามนะครับ
แล้ว ก็มีนิด นึงว่าทางคุณพ่อเองนะครับ คุณพ่อ ค่ะ
ก็มีการพูดถึงหมายเลขแปดของชนะทิพย์ด้วยว่า
หมายเลขนี้เหมือนมีความมหัศจรรย์แล้วก็เกี่ยวข้องกับชีวิตของเจนะครับ
หนึ่งกับแปดก็แน่นอนว่าถ้าบวกกันก็คือหมายเลขเก้านะครับความก้าวหน้า
แล้วก็คุณพ่อของเจเองเขาบอกว่าทั้งปู่และก็ย่าเนี่ยนะครับน่าเหลือเชื่อว่า
เสียชีวิตในวันที่สิบแปดเหมือนกันนะครับแต่หลังจากนั้นเองเนี่ยเจเนี่ยนะครับก็มาสวมเสื้อ
หมายเลขสิบแปดซึ่งก็เป็นเสื้อที่เขาใส่เล่นไทยลีกเป็นครั้งแรกครับ
สโมสรบีจีเทโรศาสนาคุณพ่อบอกว่าหลังจากได้เสื้อหมายเลขสิบแปด
ก็ไม่น่าเชื่อว่าชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทั้งทีมชาติเองแล้วก็สโมสร
คอนซาโดโรซัปโปโรเองก็ขายหมายเลขสิบแปดนะครับบ้านเลขที่ก็หมายเลข
ฟุตบาทนะครับรวมไปถึงรถยนต์ที่ได้เอามาใช้เนี่ยนะครับ รถประจำตัวของชนาธิป เองที่อยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ย ค่ะ
ก็เป็นหมายเลขสิบแปดนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญคุณพ่อบอกว่า ค่ะ
ในเกมวันนี้เนี่ยนะครับ จะเป็นเกมที่เก้าถ้านับก็จะเอาเลขหนึ่งบวกกับแปดก็คือเลขเก้า
ก็เชื่อว่าไม่แน่นะครับพรุ่งนี้ชนะทิพย์ก็มีโอกาสที่จะทำประตูได้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณเกริกชัยค่ะ

แล้วก็พรุ่งนี้ก็ให้กำลังใจกันค่ะก็อยากจะให้เจทำประตูแรกได้เหมือนกัน